พบกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นะครับ
นักวางแผนการลงทุนมาพร้อมกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคนะครับ
ภูมิในการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนครับจากหลักทรัพย์บัวหลวง
วันนี้จะมาชวนคุยกันกับเรื่องที่ว่าห้ามเรื่องน่ารู้ยามตลาดหุ้นขึ้นสูง

ก็เราไปเริ่มที่ตลาดต่างประเทศแล้วกันครับ

บ้านเราเองก็ต่อเนื่องเหมือนกันนะ บ้านเรา

บ้านเราตั้งแต่ผ่าน หนึ่งพันหกร้อย จุดมา

สดใสฟ้าเปิดโล่งสบาย
ตอนนี้ ฮะล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้มาอยู่ที่ พันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่จุดหนึ่งสี่ จุด ครับ

โอ้โหต่างชาติยังซื้อต่อเนื่องฮะ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน

โดยว่าต่างชาติเนี่ยเดือนตุลานี่ซื้อไปเท่าไหร่ครับพี่บิ๊ก

เดือนเดียวเนี่ยนะขึ้นมาซื้อ หกพัน กว่า ล้าน โอ้
ดูเหมือนว่าตั้งแต่รัฐบาลเองมีรถแมพในเรื่องของการเลือกตั้ง
โอ้โหต่างชาติก็เลยเข้ามาลงทุนบ้านเรากันพอสมควรเลยทีเดียว
นี่ก็บอกเรื่องปีหน้าก็จะประกาศเลือกตั้งตอนมิถุนา
พฤศจิกาก็จะเริ่มเลือกตั้งจริง
ตั้งแต่เมื่อวานที่เราวันก่อนที่เขาประกาศ
ก็จะเห็นว่าต่างชาติก็เริ่มกลับเข้ามาซื้ออีกครั้งหนึ่ง
พอสมควรแล้วก็เดือนนี้เองเนี่ยนะครับ
เดือนตุลานี่ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ตลาดหุ้นทั่วโลก
รู้สึกว่าจะกลับมาสดใสนะ
หลังจากเดือนก่อนหน้านี่มีประเด็นเรื่องเกาหลีเหนือใช่ไหม นี่ก็หายไป

บอกว่าตั้งแต่ท่านเข้ามาเป็นรัฐบาล
ตลาดหุ้นเนี่ยโอ้โหสร้างมูลค่าเพิ่ม
โอ้โหบอกว่ามูลค่าตลาดนี่ปรับตัวเพิ่มขึ้น
ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ โอ้โหนี่นับตั้งแต่เขารับตำแหน่งเข้ามานะ

ไม่ว่าจะเป็นลดภาษีนิติบุคคลลดภาษี บุคคล ธรรมดา ถ้าปรับทำเรียบร้อย แล้วนี่จะยิ่งขึ้นก้าวกระโดดเลย บุคคลธรรมดาโอ้โหนี่ขนาดยังไม่ทำอะไรยังมา
มันมีรายงานการประชุมเมื่อเดือนกันยาออกมา

ตอนเดือนกันยานี่จริงเสียงแตกนะ
คือยังมีประธานเฟสบางคน
เขายังมีความเห็นว่าเฮ้ยการได้ขึ้นดอกเบี้ย
อยากให้ลองเงินเฟ้อให้มันเข้าเป้าหน่อย
เพราะว่าคณะกรรมการเขาประชุมกันบางคนก็บอกว่าเอ๊ะขึ้นเลย ขึ้นเลย
บางคนบอกเฮ้ยขอดูเรื่องเงินเฟ้อก่อน
เพราะว่าเงินเฟ้อเองก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เฟสเนี่ย
จะขึ้นหรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้
อันนี้ก็ต้องมาตามเลยครับเพราะเริ่มมีอะไรมาให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ
นะเพราะว่าก่อนอันนี้ทั้งบรรดานักวิเคราะห์นักทุนทั่วไป
ก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าธันวาต้องขึ้น
กว่าเปอร์เซ็นต์ มองว่าธันวานี่น่าจะต้องขึ้นแน่อืม
แต่ไม่รู้หลังจากมีรายงานการประชุมล่าสุดจะเป็นยังไงนะฮะ
ก็ต้องเป็นอีกประเด็นที่ผมว่าต้องติดตามเหมือนกันนะครับ ทีนี้ใช่ครับ

ช่วงนี้ก็ทะลุมา หนึ่งพันหกร้อย ตอนนี้ทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไปแล้ว
ใช่ครับ อ่า นะฮะแล้วก็ยังไม่รู้จะไปหยุดตรงไหนนะ นะครับคำถามที่ผมเจอบ่อยๆช่วงนี้นะฮะ
นักลงทุนก็มักจะถามว่า เอ๊ะแล้วช่วงที่พันเจ็ดเนี่ยคือศึกษาอย่างดีกำลังจะเริ่มลงทุน อืม
ใช่แล้วยิ่งช่วงตลาดหุ้นขึ้นเยอะอย่างนี้เนี่ย
ก็ต้องมาเรียนรู้กันหน่อยว่าเราจะศึกษาอะไรได้จากช่วงตลาดหุ้นขาขึ้นแรงแบบนี้
วันนี้ผมเลยสรุปมาให้ครับเป็น ห้า ประเด็นที่ท่านต้องมาติดตามแล้วว่า
ช่วงตลาดหุ้นขึ้นแบบนี้เราควรจะต้องนึกถึงอะไรบ้าง

นะครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับต้องเรียนผู้ชมว่าเรื่องของตลาดหุ้นเนี่ย

คือถ้าย้อนไปดู ห้า ปี สิบ ปีที่ผ่านมา มันก็มีทั้งช่วงที่ขึ้นแบบนี้
ขึ้นบางทีเราก็ไม่ได้ตั้งตัวนะ
แล้วมาตั้งตัวอีกทีโอ้โหขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว

ทำอะไรเลย ตั้งใจจะลงทุนแต่ก็ยังไม่ได้ลงทุนยังไม่ลงทุน

แทนที่เราจะมานั่งตั้งคำถามตัวเองเฮ้ยมันจะซื้อหรือจะขายดี
ต้องตั้งคำถามใหม่ว่าเราจะซื้อเพราะอะไรและขายเพราะอะไร
มีเหตุผลอะไรมาซัพพอร์ตไหมกับการที่เราจะทำอะไรสักอย่างตอนนี้
ใช่ อย่าไปดูผลดูว่าเหตุที่เราจะซื้อคืออะไรมากกว่า นะครับนะครับ

บางทีเราไปจดจ้องไว้ฉันจะไปซื้อตอนนี้ขายตอนนี้
จะหาซื้อช่องที่แบบว่าซื้อที่ต่ำที่สุด

อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากเรียนให้ทราบคือเรื่องของการจับจังหวะเนี่ย

มีผลต่อการลงทุนแค่ สองเปอร์เซ็นต์ฮะ โอ้โหนะ
คือบางคนทุ่มเทเวลามากมาย
เพื่อจะทำเรื่องของการจับจังหวะตลาด
ให้ได้ซื้อถูกที่สุดขายแพงที่สุด
แต่ปรากฏว่ามันมีผลแค่นิดเดียวเอง

เยอะเนี่ยก็คือเรื่องของการจัดสรรเงินทุน
เพราะงั้นการจัดสรรเงินลงทุนมีความสำคัญมากกว่า
ครับผม นะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเรื่องของการจับจังหวะตลาดนะครับ ครับ
เรามีสไลด์อีกอันหนึ่งนะครับที่จะช่วยอธิบายว่า
การจับจองตลาดมีผลสั้นๆเท่านั้น อืม

ก็ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึงปี สองศูนย์หนึ่งห้า เห็นไหมครับ
ครับ อ่า ถ้าเราถือหุ้นเนี่ยหรือเซ็ตเนี่ย เฉยๆเลยนะ

ไม่ต้องทำอะไรเลยถือยาวสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์

ซึ่งการ timing เนี่ยมัน มีโอกาสผิดพลาดครับ
คือตัดสินใจบ่อยก็เสี่ยงโอกาสเสี่ยงในการตัดสินใจผิดพลาด
สมมุติว่าพลาดเดือนที่ได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด

ในรอบสิบปีที่ผ่านมา
ซึ่งจะมีเดือนที่ทำผลตอบแทนได้สูงกว่าปกติ
คือมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือน สี่ถึงห้า เดือน
ปรากฏว่าถ้าเราพลาด สี่ห้า เดือนนี้ไปเนี่ยนะครับ
ผลตอบแทนของเราเนี่ยออกมาเหลือแค่

เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้อันนี้หน้ามือหลังมือ
หน้ามือหลังมือจากสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้กำไรนะ

คือถ้าพลาดแค่ช่วง สาม สี่ สี่ ห้า เดือนนั้นเนี่ย

ชีวิตเปลี่ยนเลยหน้ามือหลังมือเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ดีอย่าไปตามเงินตลาดมากนะครับ
ก็อยากจะลงก็ลงไปเลยแต่ว่าให้ถือยาวๆไป ครับ อ่า
ข้อถัดมาครับก็คือพยายามสนใจดัชนีให้มันน้อย
แต่เรามาโฟกัสเรื่องที่หุ้นแล้วก็ตัวบริษัทที่เราอยากลงทุนมากกว่า
ใช่ไหมฮะเพราะงั้นเราก็ โฟกัสไปเลย
ถ้าบริษัทยังดีอยู่นะครับยังเป็นบริษัทเป็น super stock เป็นสุดยอดบริษัทอยู่
เออกำไรเติบโตต่อเนื่อง โอ้แต่
หุ้นมันยังดีอยู่นะ นะครับ เออเพราะเราลงทุนในหุ้นนะ
อันถัดมาสมมติวันนี้ท่านขายหุ้นไปท่านจะเอาตังค์ไปไว้ไหนฮะ ครับ โอ้
บางคนนี่ถือไว้เฉยๆ ฝังตุ่มไว้ มัน เออ เลยจะ ไปฝากแบงค์

คือถ้าเกิดเป็นแบบนี้แสดงว่าเรากำลังลืมคิดเรื่องของเงินเฟ้ออยู่ ใช่
เพราะว่าทุกวันที่ผ่านไปเนี่ยเงินเฟ้อมันก็ลดค่าเงินเราไปเรื่อย
ถ้าเราถือไว้เฉยๆเงินเราเนี่ยก็ลดมูลค่าลงนะ ใช่ไหมฮะอ่าแล้ว อย่างยิ่งตอนนี้หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเขากำลังจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพราะเขาว่าคิดว่าเงินเฟ้อมันจะขึ้นนะครับ อันนั้นก็เป็นอีกประเด็นที่ต้องคิดนะครับอันสุดท้ายก็คือเรื่องการลงทุน ใช่ อืมสุดท้าย
เป็นเรื่องของเวลา นะครับลงทุนเนี่ยบางทีเราเน้นลงทุน ห้า ปี สิบ ปีนะอย่างที่เราให้ดูกราฟตัวอย่างเนี่ย ครับผมเห็นไหมลงทุนยาวๆได้ผลตอบแทนดี
ดีกว่านะครับท่านผู้ชมก็ต้องลองเอาไปวิเคราะห์ดูนะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีหุ้น
ยังไม่ได้ลงทุนจะลงทุนในหุ้นตัวไหน

ใช่ครับก็เอาห้าข้อนี้นะครับ

ครับ นะครับช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณก๊อฟครับผม
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับสำหรับคำแนะนำในเช้าวันนี้ครับ